สวัสดีครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
คงได้พักหายใจหายคอกันบ้างนะครับหลังจากที่ทั่วไทยต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสาน
ที่ทำให้มีน้ำท่วมหลายจุดหลายพื้นที่คาดว่าในระยะนี้เอง
ช่วงที่ฝนหายไปคงจะสามารถระบายน้ำตามจุดต่างได้ทัน
เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดฝนนั้นก็ดูจะอ่อนกำลังลง
แต่ว่ามีโอกาสที่จะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่งโดยจากการตรวจสอบ
เพราะว่าขณะนี้เองตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝน
ก็คือพายุเบบินคาซึ่งตอนนี้กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปอยู่แถวพม่าแล้วนะครับ
ดังนั้นจึงหอบฝนแถวภาคเหนือออกไปพม่าด้วย
การที่ออกไปแบบนี้เองก็ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าสู่ประเทศไทยของเรานั้นมีกำลังอ่อนลงด้วยนะครับ
ก็ทำให้สถานการณ์คลื่นนั้นก็จะสงบลงไปหลังจากที่คลื่นสูงติดต่อกันหลายสัปดาห์แล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองก็จะถือว่าเป็นหนึ่งช่วงที่ฝนในพื้นที่ตอนบนของไทยจะลดลง
แต่ว่าในบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยครับคงต้องอดใจรอหน่อยถึงแม้ว่าฝนก่อนหน้านี้จะไม่ตกเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าในช่วงกลางเดือนหน้าครับแนวร่องฝนจะค่อยมีการเขยิบลงมา
กลุ่มบริเวณตอนกลางประเทศไทยฝนจะเพิ่มมากขึ้น
นี่คือเมื่อช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวของพายุ
เป็นจุดสีแดงเคลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย
เข้าบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนผ่านภาคเหนือแล้วก็ไปในบริเวณประเทศพม่า
ดังนั้นฝนจะค่อยหายไปนะครับตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออก

ส่วนนี้เป็นกระแสลมนะครับซึ่งกระแสลมตอนนี้ถูกดูดเข้าสู่
ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่พม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
ในบริเวณประเทศไทยในอีสานตอนล่างลมอาจจะแรงหน่อย
ซึ่งนี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ลมนะครับในช่วงวันอาทิตย์นี้
ลมจะแรงขึ้นนะครับซึ่งลมแรงขึ้นแบบนี้แน่นอน
คลื่นจะแรงขึ้นด้วยนี่คือคลื่นหลังจากนี้เป็นต้นไป
สังเกตว่าเป็นสีฟ้าแล้วนะครับที่อยู่ติดกับไทยนี่นะครับก็จะค่อยสงบลง
แต่ว่าช่วงวันอาทิตย์ครับคลื่นสีม่วงนี่สังเกตดีนะครับ
เป็นคลื่นที่สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรจะค่อยเข้ามาประชิดแนวชายฝั่งอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปนะครับต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
คงอาจจะต้องเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่งสำหรับสถานการณ์ฝน
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสองวันหลังจากนี้นะครับมีไม่เยอะเท่าไหร่
นี่คือจุดที่มีปริมาณฝนสะสมมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ
นี่คือ ห้า วันครับ อีกหนึ่งภาพเป็นการคาดการณ์ สิบ วัน
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามแนวขอบประเทศนะครับรวมไปถึงตรงกลางของประเทศ
ตรงที่เป็นแนวภูเขาเพชรบูรณ์คือจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ